ติดตามข่าวสารกันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะตามความเคลื่อนไหวที่สืบเนื่องมาจากกรณีที่หมอปลาเนี่ย
ได้ไปกับทีมงานอ้างว่าจะไปตรวจสอบเรื่องของหลวงปู่แสง
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่สำนักสงฆ์ดงสว่างธรรมที่ยะโสธร
แต่ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ต้องยอมรับว่ามันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างตามมา

จากเรื่องของหมอปลากับทีมงานแล้วเรื่องการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนในวันนั้น

หรือว่าคลิปที่ออกมาก่อนหน้านั้นก่อนวันที่จะไปที่สำนักสงฆ์
ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยในวันนั้นเราก็มีผู้สื่อข่าวที่ติดตามไปทำข่าวตรงนั้นด้วย

เราก็ต้องตรวจสอบในแง่ของสถานีข่าวสถานีโทรทัศน์และการทำหน้าที่ของทีมงานของเราของผู้สื่อข่าวของเรา

หลังจากที่มีการตรวจสอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับได้สอบถามจากผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวในวันนั้น
ท่านผู้ชมครับเราขอเรียนกับท่านแจ้งกับท่านตามประกาศของสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
จากกรณีที่นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลา ได้ออกมาระบุว่าเป็นผู้ร้องขอให้ผู้สื่อข่าวหญิงสำนักข่าวแห่งหนึ่ง
ไปร่วมหาหลักฐานที่สำนักสงฆ์ดงสว่างธรรมอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร กระทั่งเกิดคลิปและภาพข่าวพาดพิงถึงหลวงปู่แสงยานวโร จนมีการเผยแพร่ภาพรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของสื่อมวลชนว่า
ฏิบัติหน้าที่ไม่เหมาะสม กองบรรณาธิการข่าวสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี ได้สอบถามข้อเท็จจริงจากผู้สื่อข่าวภาคสนามที่ปฏิบัติหน้าที่รายงานข่าวดังกล่าว จึงทราบว่าผู้สื่อข่าวทราบข้อมูล ว่ามีพฤติการตามที่มีผู้สื่อข่าวหญิงสำนักข่าวแห่งหนึ่ง ร่วมในกระบวนการดังกล่าวจริงแต่กลับไม่รายงานหรือแจ้งให้กองบรรณาธิการและหัวหน้างานตามสายงานทราบ
จึงทำให้เกิดความผิดพลาดในการทำหน้าที่สื่อมวลชน และขัดต่อหลักจรรยาบรรณสื่อมวลชนในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร สร้างความเสื่อมเสียให้กับผู้ที่ตกเป็นข่าว
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีจึงมีคำสั่งให้พักงานผู้สื่อข่าวเพื่อสอบสวนเป็นเวลาเจ็ดวัน และได้ตั้งกรรมการตรวจสอบผู้เกี่ยวข้องรวมถึงหัวหน้างานตามลำดับสายงาน ก่อนจะมีการพิจารณาถึงบทลงโทษอื่นๆต่อไป
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี ต้องกราบขออภัยต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และจะระมัดระวังเพื่อไม่ให้มีข้อผิดพลาดเช่นนี้เกิดขึ้นอีก
ก็เลยเรียนท่านผู้ชมให้รับทราบตรงนี้ด้วยนะครับเกี่ยวกับการตรวจสอบในส่วนของเรานะครับ
ครับ วันนี้ลงพื้นที่ไปอีกเหมือนกันนะคะแต่ไปทำพิธีขอขมาค่ะ ความผิดพลาดอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้แสดงล่วงเกิน ที่ข้าพเจ้า ได้แสดงล่วงเกิน
ต่อองค์หลวงปู่แสง ผู้เป็นพระมหาเถระ ต่อองค์หลวงปู่แสง ผู้เป็นพระมหาเถระ
ขอหลวงปู่แสง ท่านผู้เจริญ ได้โปรดยกโทษ ขอหลวงปู่แสง ท่านผู้เจริญ
ได้โปรดยกโทษ ในความผิดล่วงเกิน ทั้งหลายเหล่านั้น ในความผิดล่วงเกิน ทั้งหลายเหล่านั้น
แก่พวกข้าพเจ้า ด้วยเทอญ แก่พวกข้าพเจ้า ด้วยเทอญ

นี่ค่ะมีหมอปลานะคะนายจีรพันธ์เพชรขาวค่ะ
นางสาวรพัฒนศรฤทธิธนภัยบูลหรือคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลา

นายภัยศาลเรืองฤทธนายความ นายอัธพลไข่ทองหรือว่าเบลขอบสนาม
นายกัณฑัฐพงภัยบูลเวศหรือว่ากันจอมพลัง
ก็ทำพิธีขอขมาต่อหน้ารูปภาพหลวงปู่แสงนะคะ
มีนายไพรวันวรรณบุตรเป็นผู้นำกล่าว
แล้วก็มีการเอาพานขอขมาไปวางต่อหน้ารูปหลวงปู่แสงด้วย
คือจริงแล้วตอนแรกเนี่ยหมอปลาก็ตั้งใจว่าจะไปกราบขอขมากับเจ้าตัวนั่นแหละ
เพียงแต่ว่ารู้มาว่าในพื้นที่เนี่ยกระแสความโกรธเคืองยังมีอยู่เยอะ
ไม่อยากปะทะไม่อยากเลี่ยงสุดท้ายแล้วก็เลยทำพิธีอยู่ที่บ้าน
คือหมอปลาไม่ได้ไปกราบขอเข้ามาหลวงปู่แสงพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ท่านจำวัด
ตอนนี้ท่านไปอยู่ที่วัดที่อำนาจเจริญ แต่ว่าทำพิธีที่บ้านพักที่เพชรชบุรีนะฮะ ค่ะ
อดีตพระภัยวันเนี่ยไปช่วยทำพิธีให้ที่เห็นเนี่ยหมอปลา กับคุณน้ำฟ้าภรรยา
คุณกันจอมพลังเนี่ยแล้วอีกคนนึงคือเบลขอบสนาม
นี่เขาเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเจ้าของเพจทางด้านกีฬาชื่อดัง
แต่วันนั้นเขาไปติดตามดูการไปพื้นที่สำนักสงฆ์ของหมอปลาด้วย

มันก็มีการพูดจาในเชิงไม่เหมาะสมเกิดขึ้น
ก็เลยมาร่วมทำพิธีกราบขอเข้ามาพร้อมกัน
ใช่ค่ะซึ่งหลังจากที่ทำพิธีเสร็จเรียบร้อย
หมอปลาก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดเผยเลยนะครับ
บอกว่าเมื่อวานได้คุยกับหลานของหลวงปู่แสง

ส่วนเรื่องจะให้อโหสิกรรมหรือไม่ให้อโหสิกรรมเนี่ย
หมอปลาบอกว่าก็คงจะไปบังคับใครไม่ได้หรอก

ก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนก็แล้วกัน
แต่การขอขมาหลวงปู่แสงวันนี้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ส่วนกรณีที่นักข่าวสาวที่ร่วมงานกันกับหมอปลา
ที่ถูกให้พ้นสภาพการเป็นพนักงานลงดาบออกมาแล้วเนี่ย
หมอปลาบอกว่ามีการติดต่อไปหาผู้บริหารท่านหนึ่งของสังกัดนักข่าวคนนั้นแล้ว

แล้วก็อยากอธิบายว่าที่นักข่าวโดนไล่ออกเนี่ย

หมอปลาอยากจะรับผิดชอบเองคนเดียว
แต่หมอปลาบอกว่าทางผู้บริหารยังคงยืนยันการตัดสินใจเดิมนะคะ
หมอปลาก็ยังคงย้ำค่ะว่าคลิปนั้นที่เข้าไปถ่ายวันนั้น
หมอปลาเองเป็นคนวานให้น้องนักข่าวเข้าไปช่วย
เบื้องต้นในส่วนของน้องนักข่าวที่ถูกไล่ออก
เขาบอกว่าน้องค่อนข้างที่จะเครียดมาก
แล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าน้องตกงานเลยแหละ
หมอปลาก็ตั้งใจว่าจะช่วยหางานแล้วก็ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้กับน้อง

ซึ่งน้องเองบอกว่าตอนนี้ขอพักไปทำใจสักระยะหนึ่ง พวกเราทั้งห้าคนในทีมงานหมอปลานะครับเราขอขมาหลวงปู่แสงด้วยความจริงใจอย่างบริสุทธิ์นะฮะเราก็หลีกเลี่ยงที่จะเกิดการปะทะ ก็เลยทำพิธีขอขมาครั้งนี้ โดยผมได้ติดต่อทิศไพวันและทิศสมปอง
เป็นผู้นำพิธีกรรมครั้งนี้เพื่อให้รู้ว่าเจตนาของเราที่เราลงพื้นที่ไปวันนั้นน่ะ
เราทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
ซึ่งผมกล้ายืนยันว่าผมไม่ได้มีการไปสร้างหลักฐานแรงสิ้น
มันเกิดจากหมอปลามันไม่ได้เกิดจากตัวสื่อ

ผมบอกเลยว่าแคทไม่ใช่เป็นเหยื่อหมอปลาแต่ผมวานมันไปจริงๆ
นะฮะแล้วผม คือความคิดผมนะ
แล้วผมรู้สึกว่า บทลงโทษอันนี้ มันรุนแรงเกินไหม
มันรุนแรงเกินไปไหมก็ผมอธิบายในมุมผมไปแล้ว
ซึ่งผมน้อมรับผิดชอบทุกอย่างแสดงสปิริต
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะไม่ไปยุ่งกับช่องของคุณอีกต่อไป
ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนรายการหนึ่งแม้กระทั่งรายการรับเชิญ
แล้วก็กราบขอโทษรายการที่ติดต่อมาก่อนหน้านี้
ผมไม่สามารถที่จะร่วมงานกับช่องคุณได้
นี่ค่ะก็เป็นคำยืนยันชี้แจงจากทางหมอปลานะคะ
หมอปลาบอกว่าแต่ยังยืนยันนะ
จะยังคงเดินหน้าปราบอลัชชีต่อไปแต่จะขอกลับไปทบทวนการทำงานก่อน

ยืนยันว่าทุกจุดที่เข้าไปดำเนินการ
มีผู้เสียหายร้องไปยังหน่วยงานต่างแล้วแต่ไม่มีการดำเนินการ
เลยอยากเรียกร้องให้หน่วยงานเหล่านั้นทำตามอำนาจหน้าที่ของตัวเองที่มี
ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องมาร้องเรียนที่หมอปลาแล้วก็ทีมงานค่ะ
ส่วนทางด้านของคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาเองก็ออกมายอมรับเหมือนกันนะคะ
ว่าประพฤติตัวไม่เหมาะสมและยินดีที่จะปรับปรุงตัวเอง
แต่ยอมรับว่าต้องใช้เวลาค่ะ
และขอกราบขอโทษหลวงปู่แสงที่ได้ล่วงเกิน
ยืนยันไม่รู้จริงว่าหลวงปู่มีอาการอาภาษณ์จนกระทั่งลงพื้นที่นะคะ
พระวันบอกว่าการขอขมาพระเถระผู้ใหญ่เป็นสิ่งที่ต้องทำ
และเป็นเรื่องปกติที่เขาทำกัน
ยืนยันไม่ได้ทำเพื่อลดกระแสแต่หมอปลาและทีมงานรู้สึกผิดจริง
ก็ขอออกตัวนะคะว่าไม่ได้มาปกป้องหมอปลา
อะไรถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิด
ส่วนเรื่องลูกศิษย์ที่ปล่อยให้หลวงปู่มารับกิจนิมนต์
เห็นว่าเรื่องนี้คณะสงฆ์ต้องติดตามจัดการ
เพราะการใช้งานพระผู้ใหญ่ในการแสวงหาผลประโยชน์และเรื่องเงิน
ไม่ผิดกฎหมายหรือวินัยสงฆ์แต่เป็นเรื่องที่ควรทำหรือเปล่า พาพี่หมอปลาทำหรือเดินทางมาถึงที่เนี่ยผมไม่ได้ให้พี่หมอปลาทำเพื่อต้องการจะเป็นลดกระแสหรืออะไรแต่ผมคิดว่า ทำเถอะในฐานะที่คุณทำผิดพลาด
และคุณยอมรับแล้วว่าสิ่งที่คุณลงไปทำมันมีส่วนที่ผิดพลาดจริงแสดงความบริสุทธิ์ใจไป

การให้อภัยก็คงจะต้องใช้เวลาหน่อยแหละ
เพราะว่าอารมณ์ของประชาชนตอนนี้ก็ยังถือว่าคุกกลุ่นอยู่
แต่วันนี้เนี่ยที่มาทางหมอปลากับทีมงานก็
รู้สึกว่ารับทราบแล้วล่ะว่าผิดตรงไหนก็
ตัดสินใจยอมรับผิดแล้วก็ออกมาขอโทษ

ส่วนบรรยากาศที่วัดป่าอรัญญาวิเวกที่จังหวัดอำนาจริงนะฮะ
คือตอนนี้หลวงปู่แสงท่านมาจำวัดอยู่ที่นี่นะครับ

วันนี้บรรยากาศด้านในวัดก็เงียบสงบนะฮะ
แต่ทาง หน้าวัดเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังคงควบคุมพื้นที่อยู่นะครับ
วัดป่าอรัญญาวิเวกที่หลวงปู่แสงยนวโลท่านกลับมาจำวัดที่นี่นะครับ

มีเจ้าหน้าที่กรมการปกครองเนี่ยมาคอยดูแลความเรียบร้อยนะครับ
ก็จะเปิดให้เข้าออกเฉพาะลูกศิษย์หรือว่าผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับ

ก็จะมีลูกศิษย์ที่เข้ามาที่วัดอยู่ทั้งวันอยู่เหมือนกันนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าสื่อมวลชนเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปด้านใน
คุณสมหญิงบัวบุตรสสอำนาจเจริญพักเพื่อไทย
นี่เป็นสอสอในพื้นที่แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงด้วย
บอกว่า ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้นักข่าวสาวเนี่ยจะได้มากราบขอเข้ามาต่อหน้ารูปหลวงปู่ที่หน้าวัดป่าอรัญญาวิเวก
แต่ในส่วนตัวของคุณสมหญิงบอกว่ายังไม่ให้อภัยนะฮะ นี่นะฮะ ก็ยังไม่ ถึง
ส่วนหมอปลาที่วันนี้ทำพิธี ที่บ้านของหมอปลาที่เพชรชบุรีเป็นการกราบขอเข้ามาหลวงปู่แสงต่อหน้ารูปถ่ายของหลวงปู่แสง
คุณสมหญิงบอกว่าก็เป็นเรื่องของหมอปลา และเธอก็ไม่ให้อภัยเหมือนกัน
เพราะคำพูดกับพฤติกรรมเนี่ยถือว่าไม่ให้เกียรติแล้วก็ลบหลู่หลวงปู่แสงเป็นอย่างมาก
อันนี้คุณสมหญิงเขาบอกนะคือบอกถึงขั้นที่ว่าถ้าเป็นไปได้นะ อย่ามาเหยียบจังหวัดอำนาจเจริญเลยค่ะ
ไม่ให้เข้าจังหวัดเลยเหรอคะ อย่างนั้นเลยฮะ
การที่มาขอขมาปู่เนี่ยไม่ศึกษา สิ่งที่นำมาขอขมาปู่ แพเทียนธูปนี่มันผิด
มันเป็นอวมงคล ซึ่งมันผิดรูปแบบอันนี้สำหรับคนตายนะ เขาไม่ทำกัน
ถ้าเป็นสิริมงคลเฉพาะคนที่อยู่สการะจะต้องเป็นทูบอยู่ก่อน ถึงจะใช่
จับจ้วงเกินไปแล้วจะมาขอโทษแล้วมันยอมรับสารภาพตัวเองสร้างกันขึ้นมาเพื่อจะมาทำแบบนี้ผิดอยู่แล้ว
อย่ามาลบหลู่ศาสนา มันเยอะแล้วมากแล้วไม่ใช่หน้าที่ไปเป็นหมอผีรักษาคนเจ็บป่วยดีแล้ว
อย่ามาก้าวล่วงเรื่องนี้ขอขมากี่รอบฉันก็ไม่ให้อภัยแน่นอนแต่อำนาจเจริญอย่ามา ฉันไม่รับรองความปลอดภัย
คุณผู้ชมครับวันนี้ในช่วงเที่ยงเที่ยงที่หมอปลาได้ทำพิธีกราบขอเข้ามาหลวงปู่แสง
ต่อหน้ารูปถ่ายที่บ้านพักที่เพชรชบุรีเนี่ยขณะเดียวกันทางลูกศิษย์ของหลวงปู่แสง
ที่วัดป่าอรัญญาวิเวกที่อำนาจเจริญ นี่ก็ดูผ่านไลฟ์สดเหมือนกันนะฮะนี่ครับ
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็ไป ติดตามดูความเคลื่อนไหวต่างที่ อำนาจเจริญนะฮะ
วัดป่าอรัญญาวิเวก ลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงได้เห็นการทำพิธีนะ ของหมอปลา
แล้วก็ภรรยาแล้วก็คุณกันจอมพลังนี่ทีมงานของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเขา
คุณเบลขอบสนามนะฮะ มี ทนายภัยศาลด้วยนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่หมอปลาทำพิธีเสร็จนะครับลูกศิษย์หลวงปู่แสงนะฮะเป็นลูกศิษย์คนสนิทเลยนะครับ
ชื่อคุณตาสมบูรณ์นี่นะฮะอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
คุณตาสมบูรณ์บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าจากการที่ได้ดูการทำพิธีเนี่ย
คิดว่ายังเป็นการกราบขอเข้ามาที่ไม่สมบูรณ์
เพราะเป็นการกราบขอเข้ามาหลวงปู่ผ่านรูปถ่าย ซึ่งไม่ใช่การกราบหลวงปู่จริง
ไม่เหมือนกับตอนที่บุกมาหาหลวงปู่ที่สำนักสงฆ์ที่ยะโสธร
ตอนนั้นยังกล้ามาหาต่อหน้าแต่ทำไมเวลาขอเข้ามาเนี่ย
ไม่กล้ามาขอเข้ามาต่อหน้าหลวงปู่
ยังไงครับพ่อ คือว่ามันทำอยู่กับพระหลวงปู่แล้ว เดี๋ยวมาขอพระมาอยู่ที่รูปภาพไม่ค่อย

หลวงปู่จะได้เทศนาสอนหลักธรรมให้ฟัง
แล้วเมื่อเช้านี้เนี่ย ได้ไปกราบหลวงปู่นะครับ
เมื่อช่วงเช้าท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีอันนี้คุณคุณตาสมบูรณ์บอกนะฮะ
แล้วยังบอกด้วยว่าให้หมอปลาเนี่ยมาหาได้เลย
หลวงปู่เนี่ยไม่ได้โกรธแค้นอะไรนี่นะฮะทาง คุณตาสมบูรณ์เขาบอกกับเรานะ
ส่วนมติของคณะกรรมการวัดนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางคณะกรรมการวัดป่าอรัญญาวิเวกที่จังหวัดอำนาจเจริญ
อนุญาตให้หมอปลามาทำพิธีกราบขอเข้ามาหลวงปู่แสงได้นะฮะ ค่ะ
บอกจะมาก็มาพรุ่งนี้ได้เลยนะยืนยันว่าจะไม่มีลูกศิษย์หลวงปู่คนไหน
ไปทำอะไรกับหมอปลาแล้วก็ทีมงานอย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องทูบเทียนแพร่ต่างที่หมอปลาใช้กราบขอเข้ามาเนี่ย
ที่ทำที่พิธีที่บ้านพักที่เพชรบุรีเนี่ย
ความจริงแล้วต้องเป็นพานพุ่มตามพรรษาพระอ๋ออ่านี่ฮะ
ทีนี้เรื่องนี้นอกจากประเด็นของกลุ่มคนที่บุกไปตรวจสอบหลวงปู่แสงที่วัดแล้ว
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตถึงพระ
ต้องบอกว่าเป็นพระที่อยู่ข้างกายหลวงปู่แสงไหมคะ

ทำไมถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เมื่อรู้ว่าท่านอาภาษณ์แต่ทำไมยังมีการรับกิจนิมนต์อะไรแบบนี้
เราก็เลยได้ไปคุยกับลูกศิษย์คนสนิทคนหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าเขาเคยดูแลการเงินให้หลวงปู่แสงมายี่สิบเก้าปี
เขาบอกว่าเขาเองก็ติดใจกรณีพระเลขาเหมือนกัน
นี่คือนายทวีชัยพลธานีอายุห้าสิบสามปี

ดูแลหลวงปู่แสงมาเนี่ยยี่สิบเก้าปี

จะมีคณะกรรมการวัดป่าอรัญญาวิเวกเป็นคนดูแล
เวลาจะเบิกเงินก็ต้องมีการเซ็นอนุมัติ
แต่ช่วงสี่ถึงห้าปีหลังเนี่ยหลวงปู่แสงมีพระเลขามาคอยดูแล
เขาบอกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่รู้เรื่องการเบิกจ่ายเงินแล้วล่ะ
ซึ่งช่วงนั้นหลวงปู่แสงเองก็อาภาษณ์เดินไม่ได้แล้ว
ก็จะทุดงไปจำวัดตามวัดต่างตามนิมิตรไปสร้างวัด
ซึ่งคนที่พาไปก็คือพระเลขาค่ะ
จากนั้นก็ไม่รู้แล้วว่าการเก็บเงินของหลวงปู่เนี่ยใครเก็บบ้าง

มีคณะกรรมการเหมือนตอนที่หลวงปู่ยังอยู่ที่วัดป่าอรัญญาวิเวกหรือเปล่า
ส่วนกระแสเรื่องที่หลวงปู่มีเงินหลายสิบล้านบาท
เขาบอกเขาเองก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า
แล้วกระแสที่บอกว่าอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
จนเกิดเป็นเรื่องราวความขัดแย้งจะมีไหม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอพรุ่งนี้ที่เขาจะมีการตรวจสอบค่ะ
เดช ได้บอก สื่อมวลชนว่าห้าสิบเจ็ดล้าน

ก็เป็นคนหลวงพ่อเก็บหลวงปู่เก็บเองเลย
ว่าจะมีพระเลขาเก็บให้ครับ

คือเอาเอาพูดตรงมันมีคนมาแสวงหาประโยชน์กับหลวงปู่ไหม
เนื่องจากเนื่องจากลูกศิษย์ลูกหา

แต่แต่พรุ่งนี้จะมีการคุยกันแต่ว่าความรู้สึกในใจ
ลูกศิษย์มีปัญหามีความคาใจกับเรื่องนี้ก็มีก็แอบคิด
นี่ครับหลวงปู่เคยบอกว่า ห้ามนำเหรียญหลวงปู่เนี่ยไป บูชาไป
ห้ามไปทำเป็นวัตถุมงคลโอเค
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องรอฟังการแถลงนะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเรื่องของบัญชีต่างของหลวงปู่แสงท่านนะฮะ

คือคำถามที่ตามมาหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สำนักสงฆ์ดงสว่างธรรมที่อำเภอป่าติ้วยะโสธรเนี่ย

ก็คือว่าหลวงปู่ท่านอาภาษณ์

โดยเฉพาะหมอบอกว่าท่านมีอาการของอัลไซเมอร์ด้วย

เอ๊ะทำไมลูกศิษย์ที่ใกล้ชิด
หรือพระเลขาหรือว่าพระอุปถากที่ดูแลอยู่ที่สำนักสงฆ์ดงสว่างธรรมที่ป่าติ้วที่ยะโสธรเนี่ย

ถึงให้ท่านเนี่ยออกมารับกิจนิมนต์รับญาติโยม

เดินไม่ไหวแล้วอะใช่ไหมทีเนี้ย มีคนออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน

บอกว่าเขารู้เขาเคยเห็นเพราะเขาเนี่ยเคยรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่แสง

หลวงปู่ท่านเนี่ย มีเงินฝากในบัญชีเนี่ย ปีที่แล้ว

ที่เขาบอกเขาจำได้นะ ห้าสิบเจ็ดล้านบาท แล้วญาติโยมทุกวันนี้ เวลามากราบหลวงปู่แสงเนี่ย
แต่ละวันเนี่ยเขาคาดว่ามีเงินที่มาถวายมีปัจจัยที่ถวายหลวงปู่แสงเนี่ย
หลักหมื่นหลักแสน ต่อวัน ซึ่งมันไม่รู้ไปไหนบ้าง อืมต่อวัน ค่ะ
ลูกศิษย์คนเมื่อสักครู่นี้ ที่วัดป่าอรัญญาวิเวกที่อำนาจเจริญที่ปัจจุบันท่านไปจำวัดอยู่ที่นั่นบอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีการแถลงกันว่าใครดูแลบัญชีของหลวงปู่ใครดูแลแบบไหนอะไรยังไง
ใครรับใช้ใกล้ชิดแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราก็เป็นห่วงกันก็คือเรื่องของอาการอาภาษณ์อาการเจ็บป่วยของหลวงปู่ท่านนั่นแหละ
แล้วก็สิ่งต่างที่คนที่เขาดูแลเนี่ยดูแลท่านอย่างเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
อายุท่านเกือบร้อยปีแล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางคณะแพทย์เองก็ได้แถลงเกี่ยวกับอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสงนะฮะ
คณะแพทย์ที่รักษาอาการของหลวงปู่แสงยานวโลเนี่ยร่วมกันแถลงนะ
โดยบอกว่าจากประวัติการเข้ารักษาอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่เนี่ยนะครับ
หลวงปู่แสงท่านมีอาการอาภาษณ์อยู่ในขณะนี้ทั้งหมดสิบโรคด้วยกันนะครับ
คณะแพทย์ผู้ดูแลอาการอาภาษณ์หลวงปู่แสงบอกว่าดูแลมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
นำโดยนายแพทย์เสวดศรีสิริ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพรินซ์อุบลราชธานี
สรุปอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสงจากประวัติการรักษาทั้งหมด มีสิบโรคด้วยกันหนึ่ง
การทำงานของทางเดินอาหารผิดปกติ
โรคหัวใจที่เกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจห้องล่างซ้ายผิดปกติ
โรคความดันโลหิตสูง

ปวดหลังเนื่องจากกระดูกสันหลังคด
ข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้าง

สมองเสื่อมและอันไซเมอร์ระยะที่หนึ่ง
ภาวะพฤติกรรมอารมณ์ที่ผิดปกติที่เกี่ยวกับสมองเสื่อม
นายแพทย์สมฤทธิ์เวียงสมุทรนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลหัวตะพานอำนาจเจริญนะครับ
ซึ่งได้ดูแลอาการของหลวงปู่ตั้งแต่เริ่มอาภาษณ์ตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
คุณหมอสมฤทธิ์บอกว่าดูแลอาการของหลวงปู่แสงเนี่ยตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นที่เป็นโรคผู้สูงอายุ
ตอนนั้นเป็นโรคผู้สูงอายุทั่วไปก่อน
มีติดเชื้อที่ปอดก็คือปอดอักเสบ
มีปวดหลังร้าวลงขาร่วมกับขาทั้งสองข้างอ่อนแรงสาเหตุจากกระดูกสันหลังทับเส้นประสาท แล้วก็มีอาการของโรคเกาต์
ส่วนใหญ่แพทย์จะเดินทางไปที่วัดที่หลวงปู่จำพรรษา
เพราะหลวงปู่ท่านไม่ประสงค์จะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วคุณหมอบอกว่าหลวงปู่แสงท่านไม่ชอบฉันโอสด
คือท่านไม่ชอบกินยา การรักษาก็เลยมีข้อจำกัด
แล้วที่สำคัญเนี่ยมีกฎเหล็กแน่นอนอยู่แล้วนะ
คือศรีกานี่ห้ามเข้าใกล้หลวงปู่แม้กระทั่งพยาบาลที่จะเจาะเลือดจะวัดความดัน
ทั้งที่วัดและโรงพยาบาล ก็ต้องพยายามหาเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ชายไปช่วย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณหมอสมฤทธิ์บอกว่าหลวงปู่แสงท่านมีภาวะท้องผูกนอนไม่หลับอย่างรุนแรง
ต้องเพิ่มขนาดยาเรื่อยแล้วมีภาวะหัวใจล้มเหลวด้วย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลวงปู่แสงท่านย้ายไปจำวัดที่เชียงใหม่ แล้วก็มีหมอที่นั่นเนี่ยรับช่วงดูแลต่อ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีพระอุปถากผู้ดูแลหลวงปู่แสงโทรมาปรึกษา บอกว่าหลวงปู่มีอาการแปลก
อย่างเช่นมีการจับถูกเนื้อแตะเนื้อต้องตัวลูกศิษย์อะไรประมาณอย่างนี้
ก็ยังตกใจอยู่แต่ก็อธิบายในมุมแพทย์ได้คืออาจจะเป็นภาวะสมองฝ่อจากการอายุมาก
อาจเกี่ยวกับส่วนที่ควบคุมอารมณ์พฤติกรรมส่งผลต่อการแสดงออกประกอบกับท่านเนี่ยนอนไม่หลับ
ก็เลยแนะนำว่าต้องมาตรวจเพิ่ม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอสมฤทธิ์บอกว่าไม่มีใครโทรมาอีกเลย
ไม่มีการติดต่อขาดการติดต่อไป คนที่เข้าไปกราบ ก็อาจจะเข้าใจเอาเองว่าเห็นอาการของหลวงปู่ท่านครั้งเดียว
แล้วก็คิดว่าเออคงท่านคงไม่ได้เป็นอะไร แต่แต่ละคนที่ไปอะนานๆไปกราบท่านทีก็จะเห็นแบบ
แต่ความจริงแล้วท่านอาจจะเป็นทุกวันก็ได้ ช่วงโควิดสิบเก้า ได้มีโอกาสกลับมาดูแลหลวงปู่แสงอีกครั้ง
ตอนที่ท่านกลับมาจำวัดที่วัดป่าดงสว่างธรรมที่ยะโสธร แล้วทีนี้คุณหมอสมฤทธิ์บอกว่าพบว่าพระอุปถาก
เปลี่ยนไป ไม่ใช่คนเดิม ไม่ใช่พระรูปเดิม แล้วก็เลยเช็คไม่ได้แล้วว่าในช่วงที่ท่านย้ายไปจำวัดอยู่ที่เชียงใหม่ อืม ค่ะ
หรือว่าไปอยู่ที่วัดตรงอื่นเนี่ย หลวงปู่ท่านฉันยาครบหรือไม่ไปตรวจอาการไปพบหมอมีหมอมาพบ ตามระยะหรือไม่
จนมาตรวจพบนี่แหละเนี่ยตอนนี้ท่านเกือบร้อยปีแล้วเก้าสิบกว่าเนี่ย ว่าท่านมีภาวะอัลไซเมอร์สมองฝ่อ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นทางโรงพยาบาลก็ประชุมกันแล้วก็ย้อนตรวจข้อมูลทันทีนะครับจึงพบว่าช่วงที่หลวงปู่แสงท่านจำวัดที่เชียงใหม่
มันมีเรื่องของการตรวจพบซีฟิลิส
คุณหมอสมฤทธิอธิบายอย่างนี้นะครับ
ไอ้เชื้อซิฟิลิสที่ตรวจพบเนี่ยจาก Rapid Test เนี่ย
มันไม่สามารถบอกได้ชัดเจนว่ามันเกิดจากอะไรตอนไหน
ซึ่งซิฟิลิสก็อย่างที่ทราบมันเกิดจากหลายสาเหตุ
ไม่ใช่ของเรื่องของเพศสัมพันธ์อย่างเดียว
ปัจจัยหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่ท่านเนี่ย
เคยเดินทุดงในป่าแล้วท่านเคยถูกยุงกัด
แล้วได้รับเชื้อมาลาเลียตรงนี้มันก็มีส่วนร่วมได้

เคร่งมากเรื่องนี้ผมก็ตกใจเหมือนกันแต่ในความ
ตกใจตกใจในฐานะสิ่งที่เป็นสิ่งที่แบบ เหนือความคาดหมาย
แต่ในขณะเดียวกันเราเป็นหมอเราต้องมีคำตอบให้พระอาจารย์ท่าน
ก็เลยเรียกสติกลับมาครับโอเค
ก็เลยตอบอาจารย์ท่านว่า อาจารย์ หลวงปู่เราก็อายุมากแล้ว
ในคนที่มีวัยขนาดนี้สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้และอธิบาย
ในสิ่งที่อาจารย์ถามผมเนี่ยว่าทำไมท่านถึงขั้น
อยู่ดีๆท่านมีการไป มีการสัมผัสผู้หญิงได้โดยขณะที่ก่อนหน้านั้นท่านเป็นคนที่เคร่งเรื่อ
มาก ก็จะเป็นภาวะ อาจจะเกิดได้จากวัยนี้ทำให้เกิดมีอาการสมองฝ่อ
และทำให้เกิดมีอาการพฤติกรรมอารมณ์และความจำที่ผิดปกติไปได้
เราคาดเดาไปว่าน่าจะเกิดจากภาวะขาดยาตัวนั้นนะครับ
จึงถึงให้มีอาการตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ
นี่คือเป็นอาการคร่าวๆที่ไล่ไทม์ไลน์
ตั้งแต่เริ่มต้นที่ดูแลจนมาถึง วันที่เกิดเห
ดังนั้นสิ่งที่จะบอกเราว่าเป็นตอนไหนไม่มีใครบอกได้
ซึ่งซิฟิลิสก็มีระยะหลาย ๆ ระยะ

ที่เรากำลังพูดถึงบางคนจะกล่าวว่าเป็นระยะที่ขึ้นสมองไหม
ซึ่งภาวะนี้มีความจำเป็นต้องวินิจฉัย
ด้วยการเจาะน้ำไขสันหลังไปตรวจ
แต่เนื่องด้วยความจำกัดของหลวงปู่

ดังนั้นทางทีมแพทย์ท่านเลยได้ใช้วิธีการรักษาไปเลย

ดังนั้นถามว่าการจะติดอันนี้จะเป็นตอนไหนอย่างไร

และเชื่อแน่นอนว่าไม่สามารถที่จะบอกได้จริงๆ นายแพทย์เสวตท่านผอโรงพยาบาลพริ้นท์อุบลราชธานีบอกว่าคณะแพทย์วินิจฉัยหลวงปู่แสงว่าท่านมีภาวะอัลไซเมอร์ระยะที่หนึ่งนะครับและมีโอกาสที่จะมีความจำถดถอย อย่างเช่นท่านก็จะถามซ้ำๆพูดซ้ำๆเรื่องเดิมๆแต่ยังสื่อสาร
จะเพิ่มเป็นระยะที่สองหรือไม่เนี่ย
หลวงปู่แสงท่านมีประวัติไข้มาเลเรียขึ้นสมองนะครับ
ท่านเคยทุดงในป่าแล้วติดเชื้อมาเลเรียอย่างหนักนะครับ

หากสงสัยจริงก็อาจจะต้องใช้วิธีการเจาะน้ำไขสันหลัง
เพื่อตรวจสอบเพิ่มให้ชัดเจน
คณะแพทย้ำว่าวิธีการรักษาที่ดีที่สุด
ของหลวงปู่แสงจากสิบโรคเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม

เฉพาะเรื่องของอาการทางสมองเนี่ย
วิธีที่ดีที่สุดในการดูแลรักษาท่านคืออะไร

คือท่านจะไม่ค่อยชอบฉันยา
ตั้งแต่สมัยก่อนหน้านี้แล้วมาถึงปัจจุบัน

พระสายวิปัสนากรรมฐาน
ร่างกายมันคือสังขารอะไรประมาณอย่างนั้น
ศิษย์ที่ดูแลหลวงปู่แสงนะฮะคุณเฉลิมชัยนะฮะบอกกับเรานะครับ
บอกว่า หากหมอปลาหรือนักข่าวจะมากราบขอเข้ามาหลวงปู่แสงเนี่ย
ด้วยอาการอาภาษณ์แล้วก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงของหลวงปู่
ฝากบอกว่าถ้าจะมาก็มาให้พร้อมกันนะ มาทีเดียวไปเลย อืมทีเดียวไปเลย
หลวงปู่จะได้ไม่เหนื่อยนะครับ หรือจะขอเข้ามาที่อื่นเนี่ย
ความจริงแล้วในส่วนของหลวงปู่แสงเนี่ยท่านไม่ได้ว่านะ
ท่านมีเมตตามากและอโหสิกรรมให้ทุกคนไม่ได้ถือโทษโกรธใครนะ
อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยที่มีนักข่าวไปกราบขอเข้ามาหลวงปู่ที่หน้าวัดที่อำนาจเจริญ
ต่อหน้ารูปของหลวงปู่เนี่ยนะฮะ คุณเฉลิมชัยเนี่ยบอกว่า ลูกศิษย์ก็ไปบอกหลวงปู่แสงนะ ค่ะ
อ่า ท่านบอกว่ายังไงรู้ไหม ค่ะ
พอท่านทราบข่าวเนี่ยท่านบอกว่าอย่างนี้ท่านบอก เขามียังระบ
อ่าสำเนียงอีสานนะฮะ ค่ะ
อาจจะพูด ไม่เหมือนหรือยังไงเนี่ยแต่ถ้าแปลเนี่ยก็คือ ที่เขามากันเนี่ยทุกคนที่มากันเนี่ย มีอะไรกินกันหรือไม่
ก็คือท่านแสดงความเป็นห่วง ท่านเป็นห่วง
ก่อนวันที่หมอปลาจะมาครับที่กระแสออกไปว่า หลวงปู่บอกว่าเดี๋ยวจะมีผีเปรตมาพรุ่งนี้ครับ
ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูผีเปรตพรุ่งนี้ประมาณเท่านี้ครับ
ท่านพูดขึ้นมาเองโดยที่ไม่มีใครรู้ไม่มีอะไร ครับผม

ยึดหลักความความสบายใจความความชัดเจนที่มองเห็นนะครับ